คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราขยายผลตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะที่เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิเล่าไป
ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังนะคะวัดนี้โอ้โหอายุเก่าแก่สามร้อยกว่าปี
วัดโคกมะม่วงหรือวัดโคกกระท้อนเป็นวัดแห่งที่สองของจังหวัดตรังนะคะอยู่ในตำบลควนปริงอำเภอเมืองตรัง
ทางท่านเจ้าอาวาสพระลูกวัดเขาก็จะบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ เขาก็ขุดหลุมเพื่อฝังลูกนิมิตแต่ปรากฏว่าไปเจอเนี่ยค่ะอย่างที่เห็น ครับ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ เศียรพระพุทธรูปทรงเชิดมโนราสภาพยังสมบูรณ์ มีพระเครื่อง มีหม้อฝังดินแล้วมีเศษซากโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในหม้อด้วยอะ อืม ครับ
ทีเนี้ยชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเชื่อว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปเก่า ที่มีการทุบโบสถ์เก่าแล้วก็ทำลายพระพุทธรูปในโบสถ์เพื่อจะสร้างโบสถ์ใหม่
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยเป็นอาถรรพ์โบสถ์ที่พยายามจะสร้างใหม่สร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักที
แล้วเจ้าอาวาสที่ทุบโบสถ์เก่าที่เชื่อว่าทำลายพระพุทธรูปองค์เก่าเนี่ยนะตอนนี้โอ้โหป่วยเลย
เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงแล้วก็กระโหลกมีรอยยุบด้วยแล้วเหมือนกับมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะว่าไปทุบพระพุทธรูป
ที่สำคัญก็คือชาวบ้านบอกว่าเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อน่าอัศจรรย์ใจมากเพราะว่าเอาก็ไหนว่าทุบหมดแล้ว แต่พอขุดลงไปจะฝังลูกนิมิต เศียรพระพุทธรูปที่เจอ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ อืม
ใช่แล้วทำไมยังอยู่ หรือว่า แล้ว ทำไมปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ล่ะ ทีมข่าวของเราขยายผลให้แบบนี้ค่ะเราตามหาเจ้าอาวาสรูปเก่า เออ เนี่ย เห็นไหม ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะจนเจอค่ะ เจอแล้วค่ะทีมข่าวของเราไปที่วัดมัชชิมภูมิในเขตเทศบาลนครตรังไปเจอพระวิสันสิริเบญญา เจอด้วย
ฉายาก็คือเขมาพิระโตหรือหลวงตาหมายตอนนี้อายุแปดสิบเก้าแล้ว นี่ฮะ คือตอนนี้ตอนนี้ก็ยังบวชอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วปัจจุบันเดินไม่ได้แล้วค่ะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
แต่ยังคุยได้นี่ยังความจำดี
แต่ที่กระโหลกศีรษะก็เป็นรอยยุบจริงนะคะเหมือนที่ชาวบ้านเขาบอกอะค่ะ
หลวงตาหมายเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดตีบ
แล้วก็ผ่าตัดสมองตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกตอนนี้ก็ยังอยู่ในวัดนะคะ
นี่ไงนี่ไงใช่ค่ะรอยที่ที่บริเวณศีรษะ
แต่พอหลังผ่าตัดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย
หลวงตาก็เดินไปไหนไม่ได้รับกิจนิมนต์ไม่ได้

สี่สิบสองห้าสี่หกเหรอ โอ้นี่สิบกว่าปี ใช่ นี่หกสองแล้วอะ หลวงตาหมายก็เลยบอกว่า
เริ่มบูรณะวัดโคกมะม่วงด้วยตัวเองแล้วก็ได้นำพระโบราณใส่ไว้ใต้ฐานพระเก่า
ซึ่งเป็นโบสถ์หลังปัจจุบันตั้งใจฝังเอาไว้ค่ะ
ไม่ได้ไปทุบทำลายนะคะ อ๋อฝังเอาไว้
ตั้งใจฝังเอาไว้เพื่อให้เป็นสมบัติของศาสนาครับ
เสิร์ชมโนราถูกปั้นไว้ตั้งแต่สมัยมโนราเติม
ก็คือเป็นมโนราที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อะค่ะอย่างของเก่าถ้วยชามสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ก็ใส่ไว้ในฐานพระ เทปูนปิดทับเพื่อให้คงไว้เป็นสมบัติของวัด
หลวงตาบอกว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ศูนย์สลายหายไปหมดนะสิ
กลัวว่าจะมีคนมาลักขโมยไปอะสิส่วนที่เห็นเป็นเศษซากเนี่ย
ก็เป็นการเสียหายตามการเวลายืนยันว่าหลวงตาไม่ได้ไปทุบทำลาย
ไม่ได้ตั้งใจปล่อยทิ้งเอาไว้ให้อยู่ใต้ดินแบบนั้นนะคะ
สร้างมาเองกับมือเลยวัดนั้น ตั้งดับอิฐฉาบอิฐ
สิ่งนี้ก็ปั้นเอง เป็นพระโบราณผม
ก็ใส่ไว้ในฐานฐานพระเก่า อืม ฐานพระที่อยู่ปัจจุบันนั่นแหละ
หยิบเป็นองค์แล้วก็ใส่ไปใน เพราะอะไรครับ เพื่อเก็บสมบัติวัดไว้
ไม่ให้มันแตกสลายหรือใครมาลักขโมย ก็มันตั้งไว้เล่นๆอย่างนี้ อืมครับ
เอาแน่คน ขโมยแน่จะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เพราะว่ามันเป็นไม้แกะสลักนี่เป็นรูปมโนลา อืมเนี่ยหลวงตาหมาย
อดีตเจ้าอาวาสวัดโคกมะม่วงก็เลยยืนยันกับทีมข่าวนะคะว่า
ไม่เคยทุบพระพุทธรูป ไม่เคยทำลายสมบัติทางศาสนา ครับ
แล้วก็ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์สร้างโบสถ์ตั้งนานและไม่เสร็จสักที
หลวงตาหมายก็บอกว่าที่ไม่เสร็จไม่ใช่เพราะอาถรรพ์อะไรหรอกก็เพราะไม่มีเงินสร้างต่อก็เลยสร้างไม่เสร็จ
แต่สร้างโบสถสร้างวิหารนี่ต้องโอ้โหใช้เงินของญาติโยมเยอะในการช่วยกันทำบุญอะ ถูกต้องทีเนี้ยค่ะ
ทางวัดโคกมะม่วงก็จะเร่งบุรณะพระอุโบสถให้แล้วเสร็จก่อนวันทอดกฐินครั้งใหญ่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ
ส่วนที่ขุดพบทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะนำเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานได้ไปเยี่ยมชมกันต่อ
อ่าก็จะได้เข้าใจหลวงตานะฮะเพราะว่าหลวงตาก็อายุแปดสิบเก้าแล้วใช่ไหม ค่ะ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดติดตัวไปเรื่อยนะครับหลวงตาไม่เคยทุบนะเพียงแต่ฝังเอาไว้แค่นั้นเอง
ถ้าตามหลักของวิทยาศาสตร์แล้วก็ มันก็เป็นไปได้เรื่องของการเส้นเลือดในสมองตีบแล้วต้องผ่าตัดใช่ไหม
ก็มีรอยยุบที่ศีรษะอะไรแบบนี้ ครับ มันก็เป็นไปได้ ค่ะ